การทำปลาร้าในแถบอีสานพื้นถิ่นโคราชก็จะเน้นการทำให้รสชาติกลมกล่อมด้วยวิธีการคลุกการหมักโดยเมื่อได้ปลามาแล้วจะต้องควักไส้คลุกเกลือสินเทาล้างน้ำให้สะอาดขจัดกลิ่นคาวแล้วจึงหมักเกลือทิ้งค้างคืนไว้ประมาณสามเดือนถึงจะนำมา
แต่งปลาร้าคือการนำมาคลุกเคล้าเกลือให้ทั่วตัวปลาอีกครั้งตามด้วยการใส่ข้าวคั่วคลุกให้ทั่วปลาร้าจึงจะเป็นและรสชาติถึงแล้วนำไปใส่ไหปิดปากไหด้วยกระแตะสารจากไม้ไผ่ปิดทับด้วยผ้าที่ห่อขี้เถ้าทิ้งไว้นานหกเดือนถึงหนึ่งปีก็นำมากินได้
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน